คุณผู้ชมค่ะข่าวนี้อ่านแล้วสะเทือนใจ
มันเคยมีช่วงเวลาหนึ่งไหมที่เวลาอายุพวกเรากำลังจะก้าวเข้าสู่เลขสาม
หรือบางคนอาจกำลังจะก้าวเข้าสู่เลขสี่
แล้วมันจะมีสักแวบนึงเข้ามาในใจอุ๊ยรู้สึกแก่จังเลย
ยังไม่เคยนะคะอายุยี่สิบ ตลอดไป ตลอดไปค่ะพลอย
เพื่อนก็เงียบซะแบบ เนี่ยตกใจ
บอกว่าบางทีอายุเก้าเขาเลขสาม เก้าเขาเลขสี่ เก้าเขาเลขห้าอะไรอย่างนี้
โมเมนต์เราอาจจะรู้สึกอุ๊ยแก่
แต่ถ้าใครเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจเราคือเพื่อนกัน
หลายคนเป็นรวมไปถึงพระเอกคนนี้ด้วยค่ะฟิล์มธนพัฒน์ค่ะ
คือปีนี้เจ้าตัวกำลังสามสิบพอดิบพอดี
แล้วก็ยอมรับตรงเลยว่าพี่พอมันจะก้าวเข้าสู่เลขสามมันรู้สึกรู้สึกอะไรก็ไม่เหมือนเดิม
รู้สึกว่าผมเริ่มแก่แล้วโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพคืออะไร
ปกตินอนดึกวัยรุ่นใช่ป่ะไม่เป็นไรแต่คราวนี้พอสามสิบนอนดึกมีปัญหา
ออกกำลังกายเท่าเดิมก็ใช่ว่าจะดีกล้ามไม่มาอุ้ยปัญหาเยอะนะ
เรียกคำว่าฟิล์มต้องวางแผนการใช้ชีวิตเยอะเลยทีเดียว
ส่วนหนึ่งเจ้าตัวยอมรับนะคะว่ามาจากการพักผ่อนไม่เพียงพอ

แต่หลังจากนี้ฟิล์มตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะดูแลร่างกาย

จะได้มีแรงทำงานให้แฟนได้ชมกันไปยาว

ผมแค่รู้สึกว่าร่างกายมันมีอาการบางอย่าง

มันก็เลยรู้สึกว่าเราต้องใส่ใจกับสุขภาพของตัวเองมากขึ้น
นอนเท่าเดิมแต่ว่า มันไม่หายเหนื่อย
ตาแห้งบ่อยขึ้นง่ายขึ้น
แล้วก็เพลียง่ายขึ้นหน้ามืดบ่อย

เดี๋ยวนี้ผมก็จะแบบ ผมจะเพลาลง
แล้วก็ให้เวลากับการพักผ่อนมากขึ้น
แต่ว่ายังคุมเรื่องอาหารอยู่แค่นั้นเอง